ประเดิมกันที่คู่จิ้นคู่ใหม่ป้ายแดง
วงการบันเทิงบ้านเราสำหรับคริสหอวัง
แล้วก็ปั้นจันปรมะนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้

ซึ่งตอนนี้ก็มีทางผู้จัดงานหลายคน
เขาติดต่อไปให้รับงานคู่
และเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่ทั้งคู่เนี่ย
ได้ออกงานอีเวนต์คู่กันเป็นครั้งแรก
แต่อาจจะไม่สะดวกในเรื่องของคิวแต่ละฝ่าย

เป็นครั้งแรกนะจ๊ะถ้าไม่เชื่อไปฟังเสียงกันเลย

ที่เอาเราสองคนไปแบบ

อยากให้เป็นแฟนกันจริงหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือขอบคุณมากที่ดูละครเนาะ

อาจจะอยู่มานานแล้วแต่เพิ่งจะแบบ

ก็ยังมีค่ะแต่ว่าเหมือน

มันก็แบบว่าไม่เหมือนปั้นจันทร์หรอก

เขาบอกว่าเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์นะ
ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์คริสหรือเซอร์ไพรส์คนดู